ยังได้มามื้อนี้ความเชื่อก็เชื่ออยู่ดอกเพิ่น
หมดเลยวันคนหลายคนเป็นเกือบพันคนเมื่อวานครับเมื่อวานนี่มา พี่น้องมาทุกคนแต่ว่าแมันเสียทุกคนอยู่ครับเสียปูกับยาทุกคนทุกคนอยู่มามื้อนี้
เมื่อวานจังหลายครับเมื่อวานเพิ่นเฮ็ดพิธีการต่างๆหลายเพิ่นผู้ได้ เพิ่นมาขอโชคขอลาภครับ